ข่าวลือคุณทักษิณที่จะกลับไทย
จำได้ใช่ไหมคะว่ารอบก่อนบอกว่าจะกลับสิบสิงหา
แล้วขอเลื่อนไปสักสองอาทิตย์ไปให้หมอตรวจร่างกาย
ล่าสุดเห็นแว่วมาว่าจะกลับไทยช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิงหา

คุณผู้ชมว่ายังไงกับข่าวลือบางคนบอกว่าข่าวลือเนี่ยคือข่าวจริงที่มาก่อนการ
เอ๊ะแล้วเหตุการณ์นี้นี่ใครบอกเราน่ะได้รับการเปิดเผย

คือเปิดเผยกับทางไทยรัฐออนไลน์มานะ
พูดถึงกระแสข่าวนี้ว่าเอาจริง ตัวแหล่งข่าวอะ
ไม่ได้ทักไปพูดคุยกับคุณทักษิณมา สี่ห้า วันแล้ว
ตั้งแต่ตอนที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์
ไปอวยพรวันเกิดสมเด็จฮุนเซ็นจำได้ใช่ไหมคะ
ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวแล้วช่วงนี้ก็เงียบไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข่าวนี้มาได้ยังไง
เพราะว่าคนในพักเพื่อไทยหรือว่าคนใกล้ชิดก็ยังไม่ทราบข่าว
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยคือคุณทักษิณต้องการให้การเมืองนิ่งก่อน

ที่ระบุไว้บอกว่าขอเลื่อนไปอีกสองอาทิตย์
ก็คาดว่าน่าจะเดินทางกลับหลังจากที่โหวตนายกเสร็จแล้ว
น่าจะเป็นหลัง ยี่สิบสอง สิงหาไหม ยืนยันว่างวดนี้ไม่เลื่อนแล้วแหละ
เพราะว่าอยากกลับมาอยู่กับลูกหลานยิ่งล่าสุด
โอ้โห คุณอุ้งอิ๊งพาลูกสองคนไปหาหลานไปหาใช่ไหม

ก็คือใช้เครื่องบินส่วนตัวบินจากฮ่องกงมาลงสนามบินดอนเมือง
อันนี้คือเราก็สอบถามแหล่งข่าวมา
แต่ทางฝากฝั่งคุณอนุสรเอี่ยมสะอาด
สอบบัญชีรายชื่อเพื่อไทยบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
บอกว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับวันไหนนะ

ไม่ได้เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
เป็นการเดินทางกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ตามกฎหมายปกติส่วนจะกลับวันไหนลงสนามบินไหน
อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านเลยที่ท่านจะเลือกตัดสินใจ

แต่ท่านเคยแจ้งเอาไว้ไงว่าจะเดินทางกลับไทยเนี่ย
สัปดาห์ไม่เกินนี้หลังจากที่เลื่อนไป

ก็มาถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะเดินทางกลับมา
แต่ก็ขอยืนยันนะไม่เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ก็นี่แหละอย่างที่บอกไงว่าข่าวลือรอบใหม่มา

การโหวตนายกรอบหน้ามันจะนิ่งหรือยังก็ไม่รู้นะ
งั้นแปลว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องจับตารอดู
เพราะว่าอาทิตย์หน้าอังคารหน้าโหวตนายก
แล้วถ้าเกิดมีข่าวคุณทักษิณมาจะกลับช่วงจันทร์อังคารหน้าเหรอ